เย่ สิ้นเดือนสักที เงินเดือนออกแล้ว อ้าว เงินเดือนหมดแล้ว โถ ชีวิต ช่วงนี้หลีเปื่อยทางใจ และกาย มาดูใจหลีหน่อยเร็ว ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือ สิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีเจ็บป่วยออดออดแอดแอดออนแอก็แพ้ไป เดือนกุมภาพันธ์ รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะคะ
อันดับห้าราศีกุม ช่วงนี้มีความอึดอัดหลายอย่าง ผะอืดผะอมสะสม จะถูกตั้งเป้าการทำงานไว้สูงปริ๊ด ทำเอาไข้สูง น้ำหนักตัวสูง ไขมันสูง น้ำตาลในเลือดสูง โอย มันไปหาหมอ เช็คร่างกายด้วยนา
อันดับสี่ราศีเมษถึงแม้จะสิ้นเดือนแล้วแต่เรื่องวุ่นวุ่นก็ยังไม่จบแถมเรื่องเครียดเครียดลามมาเจ็บป่วยแบบไม่รู้ตัวเช่นไมเกรนภูมิแพ้หอบหืดความดันทุรันสูงเอ้ยความดันโลหิตสูงยังไงก็อย่าลืมพกยาติดตัวไว้ด้วยนะจ๊ะ
อันดับสามราศีมังกร พระราหูยังคงอยู่ อาจมีเรื่องขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือมีเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียง เป็นเหตุให้ร่างกายอ่อนเปี้ยเพลียแรง ต้องคอยยกซดบำรุงร่างกายให้ดี แบ่งให้หลีบ้าง หลีต้องการ กอ ลอ จอ
อันดับสองราศีมีน ปัญหาส่วนใหญ่มาจากลูกน้อง อาจสร้างความกระจุกกระจิกเลยไปถึงสร้างความเดือดร้อนทำให้ชาวมีนต้องระวังโรคเลื่อน โรคผัดวันประกันพรุ่ง ไปจนถึงโรคป่วยการเมืองหอยหลี่เอาใจช่วยชาวมีนด้วยละกัน
อันดับหนึ่งราศีกรกฎสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษอย่าห้าวมากหากรู้สึกไม่โอรีบไปหาคุณหมอตั้งแต่เนิ่นเนิ่นโลดดูกันอีกทีกับห้าอันดับราศีเจ็บป่วยออดออดแอดแอดเดือนกุมภาพันธ์และดูรักษาตัวเองจะได้มีแรงไปหาเพื่อนหาแฟนหาคุณพ่อ
ละค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.